การที่จะอยู่ต่อได้หรือไม่เนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยอื่นที่สำคัญ
เท่ากับการยอมรับของประชาชน

ปีนะครับ จะอยู่ ที่ ผ่านมาโครงการประชารัฐประชานิยมก็ลงไปนะ

เอาไปซื้อของซื้ออะไรหมดแล้วมันก็นิ่งอยู่อย่างนั้น